คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายคนอยู่บ้านต้องกักตัวเองใช่ไหม
ก็เบื่อหน่ายเหมือนสาวแกรนกรพศรหรือเปล่าไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ลุกออกมาทำกิจวัตรประจำวันภายในบ้านแบบชิค
ซึ่งเรียกเสียงฮาในโซเชียลได้ดีเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
หนังสืออยู่บ้านจ้า คุยโทรศัพท์ในบ้านจ้า เล่นกับหมอนจ้า
นี่ก็เป็นคลิปของแกรนกรพัดศรนะคะ
เธอทำเรียนแบบกิจกรรมในแต่ละวันของตัวเองระหว่างกักตัวอยู่บ้าน
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าการอยู่แต่บ้านนานเกินไปทำให้คนเราปสดได้จริง
บรรดาเพื่อนในวงการรวมไปถึงแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยนะคะ
รวมถึงหวานใจเด่นคุณก็แซวว่าดูเป็นคนขยันขันแข็งนะนางก็ตอบกลับไปว่าก็เป็นคนขยันนี่คะ
กิจวัตรประจำวันดิฉันไม่ติดเลยแต่ติดว่าอยู่บ้านเราต้องสวยเบอร์นี้นะติดมากเลย
อะมาต่อกันด้วยเจ้าพ่อแห่งความเกลียนอย่างพี่บอยปกรณ์ค่ะหลังจากที่กักตัวเองครบสิบสี่วัน
ก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่ในโซเชียลเงียบเหงา
ออกมาโชว์สกิลความเกลียนต่อทันทีนะคะ
เอาไปชมคลิปกันหน่อยจ้า น้อง สัญญา ว่า น้อง จะไม่ น้อง สัญญา ว่า น้อง
มีแฟน ฮะ ทำไม อยากมีแฟนอะ อยากมีแฟน อยากอยากชอบมีแฟนอะ น้อง เอาจริงๆพลอย
พี่บอยเป็นคนที่ใช้แอปหน้าเด็กแล้ว

คิดเหมือนกันเลยเออพอคลิปนี้โพสต์ลงในโซเชียลปุ๊บเท่านั้นแหละคุณ
คุณแม่ของหนุ่มบอยก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าโกหก
แถมยังมีเพื่อนคนอื่นมาสมทบอีกเพียบ
งานนี้ก็ต้องเอาใจช่วยหนุ่มบอยให้รีบมีแฟนสักทีนะคะ
หนุ่มบอยอะเขาไม่มีแฟนหรอกไม่มีแฟนคนเดียวหรือเปล่า เออนี่หลายๆคนบอกว่า
พี่บอยเนี่ยเป็นเสือซุ่มหรือเปล่าอาจจะไม่ได้มีแฟนคนเดียวอาจจะมีหลายคนก็ได้นะ
ไม่รู้ลงไว้บอกใครหรือเปล่านะ แน่ๆ บอกคุณแม่แล้วว่าน้องอยากมีแฟนอะ นั่นน่ะสิ อ้อนใครหรือเปล่า